กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับและวินาทีที่สำคัญของครอบครัวป้าแขกจากจังหวัดราชบุรีที่จะมากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อเพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
วันนี้สมาชิกในครอบครัวนะครับมาคนละข้อสี่ข้อพอดีเลยช่วยกันนะครับเตรียมตัวมาดีไหม

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญป้าแขกมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
แขกครับคำถามที่เรานำมาตั้งเนี่ยนะครับห้าข้อห้าเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องใกล้ตัวของคนในครอบครัว
แต่ป้าแขกต้องวางเรื่องให้ดีพร้อมไหมฮะ

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
คำถามทั้งหมดห้าเรื่องมีดังนี้
เรื่องที่หนึ่งไอศครีม
เรื่องที่สองโรงเรียนวัดบ้านใหม่
เรื่องที่สามพันธ์วรการ
เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าภาษาไทยระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง
แขกเองอยากตอบเรื่องไหนก่อนเลยครับ

แขกเลือกเรื่องไอศครีมครับ
จริงแล้วป้าขายมากี่ปีแล้ว

จริงแล้วไอติมที่ขายเนี่ยเป็นแบบไหนครับ

แขกส่วนใหญ่แล้วป้าแขกเนี่ยไปขาย
ไปขายเนี่ยที่ขายดีที่สุดคือที่ไหน

คนเข้าไปดูลิเกก็เด็กเยอะคนเยอะค่ะ
มีไอติมมาบ้างไหม

แล้วมีใครไปช่วยขายบ้างครับป้า
ก็มีหลานสองคนมาช่วยขายอะค่ะ

เอาละป้าเรื่องไอศครีมนะ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
และนี่คืออุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ

แล้วก็เราจะมีถ้วยให้มีที่ตักไอศครีมนะครับ
แล้วก็จะมีเกร็ดน้ำตาลมีช็อกโกแลตมีช้อนนะครับ

เดี๋ยวป้าจะต้องตักไอศครีมใส่ถ้วยนะฮะ
ตักใส่ก็คือสองสีใส่ในถ้วยเดียวกันนะครับ
โรยเกร็ดน้ำตาลแล้วก็ลาดด้วยช็อกโกแลต
ช้อนเสร็จพร้อมเสิร์ฟนะครับ

ค่ะ องุ่นมาเป็นผู้ช่วยครับ

คุณผู้ชมครับนี่คือตัวอย่างนะครับของไอศกรีมนะครับ
อย่างที่บอกนะฮะว่าสองสีโรยด้วยเกร็ดน้ำตาลนะฮะ

โจทย์และกติกาสำหรับข้อนี้ให้ดีนะครับ

ตักไอศกรีมพร้อมราดท็อปปิ้งสิบแปดถ้วยภายในเวลาสามนาที
ขายได้มากที่สุดก็สี่สิบโคนค่ะ

ขายตั้งแต่หกโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นค่ะ
พอได้ยินโจทย์ข้อนี้แล้วถูกใจค่ะ

เวลาเดินไปเรื่อยแล้วนะครับสิบแปดถ้วยนะฮะ

เวลาเดินไปเรื่อยนะตอนนี้ได้สามถ้วยแล้วนะครับ

เร่งเข้าเร็วๆเข้าเวลาเดินไปแล้วแล้วนะครับ
สามนาทีนะฮะสิบแปดถ้วยนะครับ

เกล็ดน้ำตาลนะเอาช้อนไปวาง

อีกสามถ้วยเสร็จแล้ว

ตื่นเต้น ป้าแทบ

ฮะ แต่ไวมากเลยนะ

นี้ผ่านนะครับขอให้โชคดีนะฮะ ขอบคุณผู้ช่วยน้องหุ่นด้วยครับขอบคุณมากครับเชิญครับ ค่ะ
เอาละป้าแขกยังไม่หมดหน้าที่ป้าจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
เลือกให้ดีนะเหลือสี่เรื่องเรื่องที่เหลือคือเรื่องโรงเรียนวัดบ้านใหม่
เรื่องพันวรการเรื่องบ้านของเราเรื่องภาษาไทยระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง
โรงเรียนวัดบ้านใหม่ค่ะ ทำไมเลือกโรงเรียนวัดบ้านใหม่ให้น้องหยก
เพราะเขาเรียนที่นั่นนะคะ ขอให้โชคดีนะครับ
ขอเชิญน้องหยกมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
หยกเคยเรียนโรงเรียนวัดบ้านใหม่ เรียนกี่ปีลูก ค่ะ
ก็เรียนตั้งแต่อนุบาลจนถึงมสามเลยค่ะ
มีห้องเรียนเยอะไหม ก็ เยอะค่ะ
แยกอาคารไหม แยกค่ะ
มันมีมันมีกี่ตึก ตอนสมัยหนูเรียนมันมีแค่สามตึก
แล้วตามตึกเนี่ยมีป้ายติดเยอะแยะมากมายเลย

ในนี้มีป้ายปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงจะติดอยู่ชั้นล่างของอาคาร
คำถามอยู่ที่ป้ายนั่นแหละครับ

เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
รู้จักทำงานร่วมกับผู้อื่น

อยู่ในปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงหัวข้อใด
ตัวเลือกที่หนึ่งมีเหตุผล
ตัวเลือกที่สองมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี
ตัวเลือกที่สามเงื่อนไขคุณธรรม
ตัวเลือกที่สี่พอประมาณ
ค่ะเรียนโรงเรียนนี้มาแล้วสิบห้าปีค่ะ
เวลาไปเยี่ยมแม่ก็จะกลับไปเยี่ยมโรงเรียน
ล่าสุดก็ไปมาเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วค่ะ
ข้อสามค่ะ เงื่อนไขคุณธรรม
ตัวเลือกที่สามเงื่อนไขคุณธรรมครับ

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

องุ่นจะเลือกเรื่องไหนให้องุ่นครับ

คือเรื่องพันธ์วรการ

เรื่องภาษาไทยระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง
ภาษาไทยชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองค่ะ

น้องหุ่นเขาเรียนอยู่ระดับชั้นนี้ค่ะ

ขอเชิญองุ่นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

บ้านของเรานะพี่หยกนะ
แต่พี่หยกเขาเลือกให้แล้วนะ

ชอบเรียนวิชาอะไรมากที่สุดครับ

ตอนนี้ได้เรียนคำที่มาจากภาษาต่างประเทศหรือยังครับ

อย่างเช่นคำที่มาจากภาษาสันสกฤตเรียนแล้ว

นี่แหละเกี่ยวกับคำภาษาไทยนี่แหละลูก

เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
คำใดเป็นคำที่มาจากภาษาบาลีทุกคำ
ตัวเลือกที่หนึ่ง อิทธิธรณี
ตัวเลือกที่สองครุฑดำเนิน
ตัวเลือกที่สาม กีฬาเกษตร
ตัวเลือกที่สี่ แพทย์ ภริยา

ชอบเรียนวิชาภาษาไทยมากที่สุดค่ะ

เคยเรียนคำบาลีสันสกฤตแล้วค่ะ
วิธีแยกคำบาลีและสันสกฤตคือดูพยัญชนะค่ะ
ตัวเลือกที่สี่ค่ะ แพทย์ภริยา
ตัวเลือกที่สี่แพทย์ภริยาครับ

ตอนนี้เหลือสมาชิกในบ้านก็คือหนุ่มน้อยสตางค์อีกคนเดียวเท่านั้น

เหลือสองเรื่องก็คือเรื่องพันธ์วรการ

ขอให้โชคดีครับขอเชิญน้องสตางค์มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ปกตินี่ไปขายไอติมไหมลูกไปกับแม่ไหม

แล้วตอนนั้นที่แม่ขายอยู่หน้าบ้านก็ช่วยแม่ขายไหม

สตางค์สมาธิดีนะลูก
ลุงจะถามว่าป้ายไอศครีมนี้แขวนอยู่ตรงไหนของบ้าน

สมาธิดีนะคำถามอยู่ที่ป้ายนี้พร้อมไหมครับ

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ตัวเลือกใดเรียงตำแหน่งรสชาติไอศครีมได้ถูกต้อง
ตัวเลือกที่หนึ่งคุกกี้แอนด์ครีมชาเขียวรวมมิตรมะนาว
ตัวเลือกที่สองมะนาวรวมมิตรชาเขียวคุกกี้แอนด์ครีม
ตัวเลือกที่สามชาเขียวคุกกี้แอนด์ครีมมะนาวรวมมิตร
ตัวเลือกที่สี่รวมมิตรมะนาวคุกกี้แอนด์ครีม ชาเขียว
ที่บ้านขายไอติม มานานห้าปีแล้วครับ
ป้ายนี้ติดอยู่ที่หน้าบ้านกับตู้ไอติมครับ
ผมไปช่วยแม่ขายตลอดครับก็เห็นตลอดครับ
ตัวเลือกที่สามครับ ชาเขียว คุกกี้แอนด์ครีม มะนาว รวมมิตรครับ
ตัวเลือกที่สามชาเขียวคุกกี้แอนด์ครีมมะนาวรวมมิตรครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับสตางค์ครับ
ข้อครบแล้วมาร่วมเอาใจช่วยนะครับ
ว่าครอบครัวของป้าแขกนะครับจากจังหวัดราชบุรี
จะสามารถคว้าทุนสูงสุดหนึ่งล้านบาทกลับไปต่อชีวิต
ต่อลมหายใจให้คนในครอบครัวได้หรือไม่
สักครู่เดียวในเกมต่อชีวิตครับ ป้าแขกทำได้หรือไม่ได้ครับ

โบนัสกลับไปบ้านเท่าไหร่